มาต่อกันที่เรื่องราวของนักกีฬาไทยอย่างคิรินตันติเวชกันบ้างนะ
เป็นนักวิ่งระยะยาวที่สามารถทำผลงานได้ดีในซีเกม
แล้วก็หลังจากจบสี่เกมต้องรีบกลับไปสอบด้วย
แล้วก็สามารถทำเกรดได้ดีด้วยนะคะ
เมื่อเดือนที่แล้วค่ะคิรินตันติเวชนักวิ่งลูกครึ่งไทยอเมริกัน
เพิ่งจะคว้าเหรียญเหรียญทองนะคะวิ่ง หนึ่งหมื่น เมตร
แล้วก็ ห้าพัน เมตรในซีเกมครั้งที่ สามสิบ ที่ฟิลิปปินส์ค่ะ
แล้วก็ต้องรีบบินกลับสหรัฐทันทีเพื่อไปสอบ
ซึ่งมีรายงานนะคะว่าผลการเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาวาด
เทอมล่าสุดของคิรินได้เกรดเฉลี่ยสูงถึง สามจุดหกหก เลยค่ะ
ซึ่งคิรินนะคะก็จะจบการศึกษาชั้นปีที่สี่
คณะเศรษฐศาสตร์เทอมสุดท้ายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
แต่ว่าน่าเสียดายที่เป็นช่วงตรงกับรายการคัดเลือกไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่
ทำให้คิรินตัดสินใจเรียนให้จบก่อน
แล้วก็มองเป้าหมายในการไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศสแทนค่ะ